กลับมาในช่วงนี้ค่ะไปดูเหตุการณ์ที่ลบบุรีเป็นคดีที่เด็กชายอายุหกขวบจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ก็ไปเล่นน้ำกันกับเพื่อนแล้วก็พี่ชายนะคะแล้วเด็กที่เป็นพี่ชายกับเพื่อนก็บอกว่า น้องเนี่ยถูกลุงขี้เมาคนนึงเนี่ยค่ะ
ชื่อว่าในแต่เนี่ยนะคะที่อยู่ระแวกนั้นเนี่ยทำร้ายจนน้องจมน้ำตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อค่ะก็หาพยานหลักฐานจนสุดท้ายความจริงปรากฏค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเหตุการณ์ที่น้องอ้วนเด็กชายอายุหกขวบจมน้ำเสียชีวิตขณะที่มานั่งเล่นตกปลากับพี่ชายอายุเจ็ดขวบกับเพื่อนอายุห้าขวบที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านในเขตเทศบาลเมืองเขาสามยอดที่ลพบุรีนะคะ
พี่ชายกับเพื่อนบอกว่าก็ชวนกันมาเล่นที่นี่นะคะแล้วบ้านอยู่ใกล้สระน้ำมีในแต่เนี่ยนะตอนนั้นในแต่เนี่ยถือขวดเหล้าเมามาแล้วเดินตรงมาหาน้องอ้วนแล้วบีบคอน้องแล้วลากไปกดลงน้ำจน น้องอ้วนขาดใจแล้วก็ทิ้งร่างน้องลงน้ำไปเด็กบอกตำรวจแบบนี้ค่ะแล้วในแต่ก็จากไปเด็กบอก แอืมใครบีบน้ำ บีบ ใคร ดึงน้องลงน้ำ ใครครับ บบนี้แล้ว ข่มขู่ เด็กด้วยไม่ให้บอก ใคร ตำรวจพอได้ คำให้การครับ
จากเด็กแบบนี้ก็ตามหาในแต่หรือนายอุดรอายุ สี่สิบเก้า ปีไปเจอว่านั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ห่างจากตรงเนี้ยสองกิโลนายแต่บอกไม่รู้เรื่องเพราะว่าหลังจากเลิกงานรับจ้างที่ไร่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยไปซื้อเหล้ากินนะให้ถามนายจ้างหรือชาวบ้านแถวแถวร้านค้าได้เลยนายแต่ ปฏิเสธค่ะ อืม
ไม่ได้รู้เรื่องเลย เด็กมันทำอะไรให้
นี่ค่ะนายแตก็ปฏิเสธเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย
ภูมิกับสพเมืองลบบุรีบอกว่า
เขาดูจากสภาพที่เกิดเหตุสภาพศพจากการตรวจสอบเนี่ย
ปรากฏว่ามันไม่สอดคล้องกับที่เด็กให้การ
แล้วเด็กตอนพูดก็สับสนวกวนในหลายประเด็น
ก็เลยต้องเชิญสหวิชาชีพกับนักจิตวิทยามาร่วมสอบปากคำ

จนสุดท้ายเนี่ยเด็กยอมรับบอกว่า
โอ้โห น้องอ้วนจมน้ำเอง
นะคะน้องอ้วนจมน้ำเองแต่ที่บอกไปว่าถูกในแตทำร้ายเนี่ย
คือเด็กบอกว่ากลัวจะโดนแม่ตี
เพราะว่าชวนน้องไปเล่นน้ำจนทำให้น้องเสียชีวิต

ส่วนแม่ของเด็กเนี่ยค่ะบอกตอนแรกฟังจากที่ลูกบอก
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ตอนนี้ไม่ติดใจอะไรแล้ว

แล้วน้องเชื่อไหมว่ามีมีคนทำร้ายลูกชาย ในใจหนูนะไม่ ไม่เชื่อแต่ลูกพูดมาแบบนั้นเราก็ต้องห้าสิบห้าสิบนะ ใช่ ไม่เชื่อ วันแรกใช่ไหม แล้วแล้ว
ตอนนี้แหละครับ แล้วตอนนี้คือ หนูเชื่อไหมเชื่อลูกไหม ไม่เชื่อใช่ไหมว่า ก็พูดแบบนี้คนนี้ก็พูดแล้วหนูเลยว่าไม่อยากอะไรไม่อยากเอาเรื่องแล้ว แต่ความเป็นไปได้อย่างอย่างที่น้องพูดกับพี่เมื่อกี้

ใจคิดแบบนั้นบอกน้องลงไปเลย
ส่วนเด็กชายอายุเจ็ดขวบนะคะ
ก็บอกว่าชวนไปเล่นกันจริง
แต่มีแค่น้องชายกับเพื่อนที่ลงเล่นน้ำเขาไม่ได้ลง
แล้วน้องเนี่ยลื่นถลายจมน้ำไม่ได้มีใครทำร้ายน้องค่ะ
สุดท้ายเด็กก็บอกว่าน้องลื่นถลายจมน้ำไม่ได้มีใครทำร้ายน้อง

แต่คือตำรวจเขาดูจากพยานหลักฐานและนิติวิทยาศาสตร์
คือนายแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ยืนยันความบริสุทธิ์ของนายแตจริง
เอาไปเปรียบเทียบร่องรอยบนศพน้องเสื้อผ้าผลการชนสูตร
รวมถึงกล้องวงจรปิดที่จะยืนยันเวลาสถานที่อยู่ของในแตในช่วงเกิดเหตุด้วย
คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะคือกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ร้านสะดวกซื้อที่ในแตบอกว่าไปนั่งกินเหล้าตรงนั้นเนี่ย
มันก็จะมีลำดับเวลาบอกเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังไง
คือมีภาพเขาอยู่อะค่ะนั่งอยู่ที่สาราตอนแปดโมงครึ่งนะคะแล้วก็ตำรวจคุมตัวตอนอะไรอะหกโมงหกโมงครึ่ง
ประมาณนั้นจะเห็นคือเขาไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้เขาอยู่ตรงร้านสะดวกซื้อ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
เด็กหนอเด็กนะ เออในแต่เนี่ยต้องขออนุญาตใช้คำนี้เกือบซวยครับ กลัวถูกแม่ตี
ผมชื่นชมตำรวจนะโอ้โหที่ตรวจสอบเรื่องของหลักฐานอย่างละเอียดครับ ค่ะ